สวัสดีค่ะพบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันณัฐชากิตโมกค่ะ
จากการตรวจสอบการเคลื่อนตัวของฝนในระยะ สองถึงสาม วันนี้นะคะ
พบว่าในช่วงเช้าจนถึงเที่ยงนะคะท้องฟ้าจะเปิดค่ะท้องฟ้าโปร่ง
แต่หลังเที่ยงเป็นต้นไปฝนเริ่มตั้งเขานะคะแล้วก็มีฝนตกลงมาในที่สุด
เพราะฉะนั้นนะคะฝนจะเน้นตกหนักในช่วงบ่ายถึงค่ำค่ะคุณผู้ชม
ซึ่งฝนที่เข้ามาตกในประเทศไทยในช่วงนี้ค่ะเกิดจากลมใต้
และลมตะวันออกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมภาคอีสานภาคตะวันออกแล้วก็ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยนะคะ
ซึ่งหลังจากนี้ค่ะลักษณะอากาศแบบนี้จะทำให้ภาคเหนือภาคตะวันออกแล้วก็ภาคใต้
มีฝนตกหนักค่ะเพราะฉะนั้นต้องระวังกันด้วย
กรุงเทพมหานครของเราคุณผู้ชมไม่ใช่จังหวัดเดียวนะคะ
ที่มีน้ำท่วมสูงแต่ว่ากรุงลอนดอนประเทศอังกฤษค่ะ
ก็ต้องเผชิญกับปัญหานี้เช่นเดียวกันค่ะ
ภาพที่คุณผู้ชมเห็นนี่นะคะคือน้ำที่เอ่อล้นท่วมถนนในกรุงลอนดอนประเทศอังกฤษค่ะ
ซึ่งแม่ลอนดอนเนี่ยนะคะจะมีแม่น้ำเทมส์ไหลผ่านค่ะ
พอแม่น้ำเทมส์เอ่อล้นนะคะก็จะเอ่อล้นท่วมถนนแบบนี้ค่ะอย่างที่เห็น
ซึ่งแม่น้ำระดับน้ำก็จะขึ้นอยู่กับปริมาณฝนนั่นเอง
และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาวันนี้ สวัสดีค่ะ